ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยในงานกาชาติประจำปีนะครับ
เขาบอกใช้คำว่าป่าเถื่อนอย่างน้อยเกินไปนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกกลุ่มคู่อริเกือบสิบคนรุมกระทืบจนสลบ
แต่สลบไปแล้วเนี่ยกลุ่มคู่อริยังไม่หยุดนะครับ
ขออนุญาตหยุดภาพช่วงที่เป็นการทำร้ายกันอย่างรุนแรงหน่อยนะฮะ

นี่เสื้อขาวนี่ยังซ้ำแล้วเสื้อดำคนนี้นี่หนักสุดเลย

ซ้ำอีกทีนึงยังไม่ยอมไปยังซ้ำอีก

ผู้หญิงคนหนึ่งก็พยายามช่วยห้ามบอกให้พอแล้วพอแล้วกว่าที่พวกนี้จะไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ถึงบอกว่าป่าเถื่อนยังน้อยเกินไปนะฮะสำหรับการจะใช้ แหมคำจำกัดความตรงนี้นะครับ
โอ้นี่เกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมานะ มันเข้าศีรษะทั้งนั้นนะฮะ
โดยเฉพาะเสื้อดำที่ยังไม่ยอมหยุดทำร้ายเขาเสื้อขาวนี่ก็อีก
มีคนที่อยู่แถวนั้นถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ย กาจะเอาเขาให้ตายเลยหรือยังไร
เป็นถนนเลียบแม่น้ำน่านอยู่ในพื้นที่จัดงานกาชาติประจำปีของจังหวัดพิศนุโลก
แต่อยู่นอกตัวงานนะครับเป็นถนนด้านหน้า
เราได้คุยกับกู้ภัยที่เข้ามาระงับเหตุแล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
กู้ภัยบอกว่าคนเจ็บชื่อนายสาคอนนะฮะอายุสามสิบสี่ปี
สลบเหมือดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ ใบหน้าตามตัวนะแล้วก็ศีรษะ
มีรอยฟกช้ำบอบช้ำหลายแห่งอาการสาหัสนะครับ
หลังจากที่เข้ามาถึงที่เกิดเหตุต้องรีบนำตัวส่งห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลทันที
ไปถึงเนี่ยสลบไป เราก็ไปประเมินจนเขาได้สติมา แต่ก็พอถามตอบได้ แต่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยไปถามเจ้าหน้าที่ปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าอาการก็พอได้อยู่เพราะว่า ช่วงจังหวะสี่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
นี่แหละครับที่จะเป็นเป็นผลเพราะว่าผู้บาดเจ็บนอน
มีการเตะบริเวณใบหน้า กระทืบซ้ำบริเวณหน้าอก
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกได้ลงพื้นที่แล้วนะครับ
เพื่อจะหาเบาะแสของกลุ่มคนที่ก่อเหตุที่ไปทำร้ายเขานะครับ
พบว่าเมื่อคืนนี้หลังจากจบคอนเสิร์ตในงานกาชาติประจำปีของจังหวัดพิศนุโลก
คนเจ็บเนี่ยเดินออกมาจากงานมากับผู้หญิงที่มาด้วยกันที่ตะโกนห้ามในคลิปนี่แหละฮะ
แล้วก็มาเจอกับคู่อรินะฮะแปดคนด้วยกัน ซึ่งไม่รู้ว่าไปคำเมนต์กันตั้งแต่ตอนไหน
แล้วก็ตามคลิปเลยมีคนแถวนั้นถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะเพราะว่าในคลิปเนี่ยมันเห็นหน้าชัด
เป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนในพื้นที่แถวนั้นนั่นแหละ
อายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี
อยู่ในพื้นที่ตะบนบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
เดี๋ยวจะรอดูอาการบาดเจ็บของคนที่ถูกทำร้าย
ว่าเข้าขั้นสาหัสด้วยหรือไม่
จะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
แต่ที่แน่ก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้รับอันตรายทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับ
แต่ถ้าหมอแจ้งว่าอาการสาหัสเจ็บหนัก
ก็ต้องเป็นร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

มันควรจะเป็นร่วมกันพยายามฆ่าเลยหรือเปล่า

ใช่ไหมเน้นใบหน้าเน้นศีรษะเลย ค่ะ